เหมือนกันเลยนะคะหลังจากที่เมื่อวานนี้เจอผู้ชายถูกฆ่าทุบหัวเหมือนกันเลยค่ะ
นอนคว่ำหน้าอยู่กลางที่นานะคะที่อำเภอจนะจังหวัดสงขลาค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยภรรยาบอกว่าสามีรับโทรศัพท์
เหมือนมีคนโทรมาบอกว่าให้ออกไปหาหน่อย
แล้วพอออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยสามีหายไปเลย
เจออีกทีนึงกลายเป็นศพอยู่กลางทุ่งนาแบบนี้แล้วอะค่ะ
เช้าเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสพจนะจังหวัดสงขลาเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพคนตายก็คือนายอารีโวะวัยสามสิบปีค่ะ
ถูกฆ่าทิ้งอยู่กลางท้องนาทุ่งนาพื้นที่บ้านป่างามที่อำเภอจะนะ
สภาพคือโดนตีด้วยของแข็งเข้ากกหูซ้ายนะคะ
แล้วจุดที่เขาเสียชีวิตเนี่ยอยู่ห่างจากบ้านเขาแค่สามร้อยเมตรเท่านั้นเอง
นางจินยาภรรยาค่ะบอกมั่นใจเลยว่านี่คือลวงไปฆ่าแน่
เพราะเย็นเมื่อวานนี้มีคนโทรหาสามีให้ออกไปพบ
แล้วสามีก็ไม่กลับบ้านมาอีกเลยก่อนจะถูกเจอเป็นศพแบบนี้
ล่าสุดวันนี้นะคะชุดสืบสวนภูทรจังหวัดสงขลาแล้วก็
สืบสพจนะแบ่งกำลังกัน
ในการไล่กล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ร้ายก็จะลงรายละเอียดในช่วงเวลาหัวค่ำคือประมาณสักทุ่มสองทุ่มนะคะ
ไล่กล้องกันดูเลยว่ามีรถต้องสงสัยผ่านไปมาไหมเพื่อที่จะได้ไล่ดูตามคำให้การของลูกชายคนตายด้วย
เพราะเขาบอกว่ามีผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์มารับพ่อออกจากบ้านไป
หลังจากที่พ่อรับโทรศัพท์นัดหมายให้ออกไปเจอกันนะคะ นอกจากนี้ยังมีการใช้เทคนิคพิเศษในการสืบหาที่มาของเบอร์โทรศัพท์บุคคลที่โทรเข้ามาหาผู้ตายด้วย
ก็จะเน้นเบอร์ที่โทรเป็นเบอร์สุดท้ายนะคะซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นเบอร์ของคนร้ายนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้ในชั้นสอบสวนนะคะว่าคนร้ายน่าจะต้องเป็นคนที่รู้จักแล้วก็สนิทกับผู้ตายระดับหนึ่งเลยนะคะ
ถึงจะสามารถโทรเรียกออกไปแล้วก็ลวงไปฆ่าได้ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าสาเหตุที่ถูกฆ่าเนี่ยมาจากเรื่องไหนค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่นานในการตามล่าคนร้ายนะคะซึ่งตอนนี้ทางครอบครัวเขาบอกว่าเขาทำใจไม่ได้เลย
เพราะว่าผู้ตายเป็นเสาหลักของครอบครัวนี่ก็ไม่รู้จะอยู่กันต่อไปด้วยกำลังใจแบบไหนนะคะ ครับโบราณว่า